ไปดูกันก่อนนะคะบรรยากาศที่วัดป่าบ้านตาด
ช่วงเย็นที่ผ่านมาที่จังหวัดอุดรธานี
ก็มีพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารของพระอาจารย์สุดใจทันตมโน
เจ้าอาวาสนะคะซึ่งมรณภาพจากเหตุเพลิงไหม้กุฏิ
เมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
ก็มีศิษยานุสิตค่ะและพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเลยนะคะ
ที่เดินทางมาร่วมพิธีกันในวันนี้
บรรยากาศถ้าย้อนไปดูตั้งแต่ช่วงเช้า
ที่วัดเกษรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
มีศิษยานุสิตและพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศค่ะ
ที่เดินทางมากราบสรีระสังขารของพระอาจารย์สุดใจทันตมโน
เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดโดยได้ตั้งสรีระสังขารเอาไว้
ภายในศาลาใหญ่หน้าวัดเพื่อให้ร่วมกันทำบุญตักบาทนะคะ
ประชาชนเดินทางเข้ามาภายในวัดตามช่องทางที่กำหนดค่ะ
เข้าแถวยืนเว้นระยะห่างหนึ่งเมตร
เพื่อตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิ
ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงก็จะมีการติดป้ายระบุจังหวัด
และได้รับการคัดกรองกันอย่างละเอียดเลยค่ะ
สำหรับประชาชนที่เดินทางมาก็มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ
และไม่อนุญาตให้เข้ากราบสรีระสังขารในเวลา สิบสามนาฬิกา
แต่ทางคณะกรรมการแจ้งประชาชนนะคะ บอกว่าให้ยกมือไหว้แทนเพื่อความสะดวกค่ะ
ส่วนบริเวณลานข้าวเปลือกซึ่งเป็นที่ตั้งจิตกาธานชั่วคราวเนี่ยนะคะ
ก็มีศิษยานุศิษย์ทั้งชายและหญิงช่วยกันจัดดอกไม้ตกแต่งจิตกาธาน
หลังจากที่ก่อสร้างเสร็จนะคะ แล้วก็ยกระดับจิตกาธานพื้นสูง หนึ่ง เมตร
มีบันไดและทางลาดขึ้นลงได้ทั้งสองด้าน
ตัวเตาเนี่ยทำด้วยเหล็กแล้วล้อมด้วยอิดประสานสีทอง
จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก็ได้เคลื่อนสรีระสังขารจากศาลาใหญ่หน้าวัดไปยังจิตกาธานค่ะ
ส่วนในเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานี้นะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้นายชวัฒน์ อรรถยุติ รองประธานสภา ขออภัยค่ะ รองประธานสถาบันจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์
เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารพระอาจารย์สุดใจนะคะ
พระอาจารย์สุดใจเดิมชื่อนายสุดใจชาวสมุทรเกิดวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพัน
ที่ตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรประการ
บีดาชื่อนายวิงมารดาชื่อนางปุ่นค่ะ
โดยท่านมรณภาพจากเหตุการณ์ไฟไหม้กุฏิวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้า
สิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบหก ปี สี่สิบแปด พรรษาค่ะ